คุณผู้ชมเคยได้รับพัสดุและเก็บเงินปลายทางไหม
เหมือนต้องวัดใจว่าเราจะจ่ายไหม
ถ้าเราอยากดูสินค้าเนี่ยจ่ายมาดิ จ่ายไปปุ๊บ เออ

บ่อยครั้งที่โดนหลอก

โกดังแห่งนี้ฮะต้นทางครับคุณผู้ชม

ให้ดูว่าพฤติการของขบวนการนี้เขาทำกันยังไง

ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าที่เราเรียกกันตำรวจไซเบอร์นะ
ไปบุกตรวจค้นโกดังสามจุดในพื้นที่บางนาครับ

ที่เตรียมส่งแบบเก็บเงินปลายทาง
นี่รังเพียบกล่องพัสดุเพียบครับ
แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีสินค้าทั้งเครื่องสำอาง
มีรองเท้ามีเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างแล้วก็พวกของอิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็ยังมีกล่องพัสดุเปล่าด้วย

สุ่มอะไรสุ่มส่งให้ลูกค้าไง
ไปตรวจคอมพิวเตอร์ในสำนักงานครับ

ฉลากที่ติดอยู่หน้ากล่องพัสดุนะเ ต็มเลยค่ะ อ่าใช่
ไปดูในคอมพิวเตอร์ก็พบรายชื่อ
ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดครับ
เอามาจากไหน เออนั่นน่ะสิเอามาจากไหน
แล้วก็ยังมีสินค้าตีกลับเป็นหมื่นรายการพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

เออที่เขาไม่เอาไงพวกที่เขารู้ทัน
น่าจะหนึ่งในหมื่นนั้นมีของน้ำแข็งด้วยแน่เลย

ชื่อว่านางสาวสุรีพรอายุสามสิบปี
อันนี้คุมตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีในข้อหาฐานช่อกงประชาชน
แล้วก็นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอม
แล้วก็คุมตัวพนักงานแพ็คของอีกคนนึงชื่อตู่ครับ
ชื่อในตู่อายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่ทั้งคู่เนี่ยทั้งคนดูแลโกดังแล้วก็พนักงานแพ็คของอ้างว่า
ไม่รู้นะไม่รู้ไม่เห็นพฤติกรรมหลอกลวง
ว่ามันมีไอ้ขบวนการส่งของเก็บเงินปลายทาง
แต่พวกเขาโดนว่าจ้างให้มาแพ็คของเท่านั้นเอง
แล้วก็ติดชื่อส่งพัสดุไปยังผู้รับ
ได้ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เป็นคนจีนครับที่จัดหาทั้งรายชื่อและพัสดุ

สิ่งที่พวกเขาทำก็พิมพ์ชื่อออกมาจากคอมเนี่ยนะ

แล้วก็ไปส่งที่บริษัทรับส่งพัสดุ
นำส่งตามที่อยู่หน้ากล่องครับ
ทั้งหมดก็จะเป็นเก็บเงินปลายทางทั้งนั้นเลย
แต่ละวันเนี่ยส่งออกไปหลายร้อยกล่อง
แล้วก็มีถูกตีกลับเกินกว่าครึ่งหนึ่งครับ

พอสินค้าโดนตีกลับมาเขาทำยังไงต่อ
ลอกออกเลยอ่าไอ้ฉลากข้างหน้าเนี่ย
ลอกชื่อออกมา แล้วก็แปะเหยื่อคนต่อไปแทนครับครับ

เออกล่องสุ่มมันเป็นอย่างนี้

ตำรวจบอกพฤติกรรมของแก๊งนี้จะส่งสินค้าไม่ตรงปก
แล้วก็สินค้าที่ปลายทางเนี่ยเขาไม่ได้สั่ง

เออแต่หากเป็นคนอื่นเป็นญาติพี่น้อง

ใช่รับให้ไงจ่าย ตังค์ให้ แล้ว ดอมมันจะคิดราคาคือมันไม่ได้แพงมากบางทีแบบสองเก้ารับ ให้ อืม
แล้วบ้านเราหลายคนอย่างนี้เราก็ไม่รู้เฮ้ยพี่น้องเราสั่งปะวะพ่อแม่
เราสั่งหรือเปล่าวะก็จ่ายไปก่อนรับมาก่อน ตำรวจพบว่าแก๊งนี้ทำมาไม่ต่ำกว่าห้าเดือนครับ ห้าเดือนเนี่ยคุณผู้ชมเงินทุนเงินหมุนเวียนไม่ ครับ

ครับ จากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตามตัวแล้วไอ้ในทุนชาวจีน

เพราะว่าไม่สะดวกเพราะผมไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้านนะ
ครับแต่ปรากฏวันนั้นอยู่พี่รายเดอร์มาถึงเลยครับอ้าวมีของ
กรณีของเบิร์ตเนี่ยนะครับ
ผมเช็ดเท้าร้อยเดียวสมมุติว่าเจอเอ้า

ถ้าคิดว่าไม่ได้สั่งให้มันเอากลับไปเลย ครับ